มาต่อกันที่งานดีพาคุณผู้ชมไปที่รั้วเกษตรศาสตร์
กรี๊ดกันต่อกับรุ่นพี่บัณฑิตนูนิวจ้า
คุณผู้ชมบอกเลยว่าเรียนจบแล้วรับปริญญาวันนี้เป็นพี่บัณฑิตนะคะน้องนูนิวชวรินนะคะ
กับงานพระราชทานปริญญาบัตรคุณผู้ชมรั้วเกษตรศาสตร์
เมื่อเช้านี้กำลังใจจาก เอฟ ซี อุ้ยเพียบจ้า

ภาพขึ้นมานี่นี่คือกำลังใจจากใคร
เดี๋ยวเชอรี่เชอรี่มันแบงค์ทั้งนั้นเลย
ไม่หวาดไม่ไหวกำลังใจคนรักน้องนุนิวคุณผู้ชม
ล้นหลามขนาดไหนคุณดูเอาเถอะทุกบูธทุกซุ้มช่อดอกไม้
ไม่ใช่กระดาษนะจ๊ะมันคือมันนีมันนีมันนีโอ้โหคุณผู้ชม
แบงค์แดงแบงค์ม่วงแบงค์เทาจัดหนักจัดเต็มของจริง
เอฟซีแม่ไทยก็มาแม่จีนก็ไม่น้อยหน้าอยู่แล้ว
ร่วมแสดงความยินดีกับน้องนุ่นนิวแบบแน่นจริงคุณผู้ชม
นอกจากซุ้มเงินแล้วก็ของขวัญแล้วค่ะกองทัพ เอฟ ซี มากันแบบอุ่นหนาฝาคั่ง
ลานจัดกิจกรรมแทบแตกขนาดมเกษตรเขากว้างนะ
แดดร้อนก็ไม่หวั่นเห็นของขวัญที่แฟนด้อมเขาจัดมาขนาดนี้คุณ
ฟังดีๆดิฉันเอาถ้วนมาให้รวบยอดมาให้สนนมูลค่ากว่าฟังนะ ห้าล้านบาท
รับปริญญางานเดียว ห้า ล้านบาท เอฟ ซี เปย์จัดหนักขนาดนี้จริงๆ คุณผู้ชม
แล้วคือน้องนุ่นนิวเขาน่ารักมากนะเดินดูบูธทุกอันด้วยความปลื้มปิ่ม
ว่าแบบว่าขอบคุณแล้วก็รัก เอฟ ซี ที่คอย support เขามาตลอดจริง
แล้วก็เปิดใจมาด้วยว่ากว่าจะถึงวันนี้ที่ทำภารกิจการเรียนสำเร็จ
งานน้องก็เยอะถูกไหมแบ่งเวลาเรียนด้วยนอกจากครอบครัวแล้ว
เอฟซีนี่แหละที่เป็นกำลังใจสำคัญที่สุดในชีวิตของน้องนุนิวจ้า
ช่อดอกไม้เงินเหล่านี้ครับผมก็จะเก็บไว้ซื้อบ้านแน่นอน
ก็เท่ากับว่าเหมือนทุกคนจะได้เป็น เจ้าของบ้านกับผม เจ้าของบ้าน
แต่ว่าโฉนดเป็นชื่อผม

ก็อีกอีกประมาณนึงครับก็เก็บไปอีกสักปีสองปี
เก็บไปเรื่อยครับเราดูที่ที่เหมาะสมแล้วกันครับ

บอกเลยว่าเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์
เอาไปซื้อบ้านหลังแรกของตัวเองให้อยู่

เห็นไหมคือได้มาก็นึกถึงครอบครัวก่อนเลย เอฟซีถึงได้รักน้องนุนิวมาก
คุณผู้ชมแล้วออร่าน้องนูนิวคือปังจริงอะไรจริงยินดีกับลูกด้วยนะ
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยคุณไม่ได้จบแบบโบเบ้นะ
จบมาคะแนนเกรดเขานะ สามจุดหกหนึ่ง เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
จากคณะมนุษยศาสตร์แหมสาขาถูกใจแม่สาขาวิชาภาษาจีน
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เก่งมากปรบมือ
ภาษาจีนบอกว่าใจโยใจโย สุดยอดเลย แปลว่า
ใจโยใจโย สุดยอดเลยนะคะ คุณ